อีกรายการหนึ่งนะครับที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในนัดชิงชนะเลิศก็คือการแข่งขันโค้กคัพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
รายการนี้ก็สร้างยอดนักเตะแล้วก็ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่มากมายเลยทีเดียวนะครับ
ฟุตบอลโค้กครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับหนึ่งในรายการระดับเยาวชนที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ก็เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนที่จะเริ่มฟาดแข้งในปีนี้ก็มีพันโทรุษแสงอุดมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็มีนายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมถึงนายณัฐนนท์ดนัยพิริยะผู้อำนวยการฝ่าย
รายการกีฬาและผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ครับ
รายการนี้ถือว่าเป็นรายการแจ้งเกิดของนักเตะทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลองไล่เลี่ยงให้ฟังก็ขึ้นชื่อคุ้นหูทั้งนั้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นธีรสินแดงดาสารัชอยู่เย็นจักรพันธ์แก้วพรมสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาที่กล่าวมาทั้งหมด
นี่ก็เคยเล่นโค้กครับมาทั้งนั้นนะครับ
ปีนี้ครับเน้นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี โดยจะเชิญเยาวชนทีมสำรองจากไทยพรีเมียร์ลีก สิบหก ทีม
อย่างละ๑ทีมแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มทั่วประเทศ
สำหรับผมอะไรอย่างนี้ครับก็รายการโค้กครับก็
ผมว่าเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนที่เป็นที่เป็นแบบว่าเยาวชนอะไรเงี้ยทุกคนก็คงใฝ่ฝันที่จะเล่นรายการนี้
ซึ่งตอนผมเป็นเยาวชนเนี่ยผมก็ฝันว่าแบบผมอยากเล่นรายการโค้กครับครั้งนี้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายก็ได้สัมผัสกับรายการนี้จริงๆแล้วก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับผมอะไรเงี้ยครับ
ก็สำหรับสนามแรกนะครับจะเริ่มที่กรุงเทพมหานครครับในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ
และไปสิ้นสุดสนามสุดท้ายที่จังหวัดแพร่ในวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้